มาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับการบุกตรวจค้นที่นาตรีอาบอบนวดกันบ้างนะครับ
คือช่วงแรกเนี่ยไทยรัฐนิวโชว์นำเสนอการบุกตรวจค้นในวันนี้
ล่าสุดที่ลาเดฟองอาบอบนวดนะครับแถวพระรามเก้าเดี๋ยวรอผลความคืบหน้า
แล้วถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นเนี่ยสามวันก็คือ เจ็ด มิถุนายน
มีการบุกตรวจค้นที่นาตรีอาบอบนวด
และวันนี้เองนะครับคุณผู้ชมคณะพนักงานสอบสวนก็เตรียมขอสาร
เพื่ออนุมัติหมายจับเจ้าของตัวจริงของสถานบริการดังกล่าว
รวมถึงวันนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหากว่า เจ็ดสิบ คนไปขอศาล
นั้นฝากขังผลัดแรกแล้วนะครับ
พนักงานสอบสวนหญิงสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวาง
กำลังตรวจค้นตัวของผู้ต้องหาหญิงชาวต่างชาติ

ที่ถูกชุดเฉพาะกิจกรมการปกครอง
เข้าจู่โจมตรวจค้นภายในสถานบริการนาตรีอาบอบนวด

โดยนำตัวขึ้นรถผู้ต้องขังของโรงพัก
นำตัวไปยังสารอาญาถนนรัชดาพิเศษ

เพื่อขออำนาจศาลนั้นฝากขังผลัดแรกนะครับ
และพิมพ์ลายนิ้วมือของผู้ต้องหาทั้งหมดแล้ว
การแจ้งข้อกล่าวหากับกลุ่มหญิงต่างชาตินั้น
จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับคุณผู้ชม คือถูกส่งศาลอาญาในข้อหามั่วสุมในสถานค้าประเวณี
และกระทำผิดพระราชบัญญัติการทำงานคนต่างด้าว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
เข้ามาทำงานในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตจำนวน ห้าสิบเจ็ด คน อีก ยี่สิบ คนครับ
ถูกนำตัวส่งสารแขวงพระนครเหนือฐานมั่วสุมในสถานค้าประเวณี
และกระทำผิดพระราชบัญญัติการทำงานคนต่างด้าว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ทำงานไม่ตรงกับประเภทที่ได้รับใบอนุญาต นี่คือ สอง กลุ่มนะครับ
พันตำรวจเอกชยุทธมารยาทรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง
ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนนั้นบอกว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสิ้น
ร้อยยี่สิบเอ็ด คนเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะครับ พบว่ามีผู้ตกเป็นเหยื่ออยู่ เก้า คน
และอีก สิบสอง คนกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบมวลกระดูก เพื่อยืนยันว่าจะเป็นเหยื่อหรือเป็นผู้ต้องหา
ส่วนคนไทยอีก ยี่สิบสาม คนครับที่ถูกจับกุม
ตำรวจได้มีการเปรียบเทียบปรับและปล่อยตัวกลับแล้วครับ ด้านผู้ดูแลร้านนะครับ
นายพงศ์อนันต์คณเขต นายสมประสงค์สร้อยจิต
เป็นผู้ที่ได้รับใบอนุญาตสถานบริการและพักงานและและพนักงานที่แนะนำหญิงอีก สาม คนนั้น
ก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันค้ามนุษย์และเป็นธุระจัดหาให้ที่พักพิงแรงงานต่างด้าว
ซึ่งตำรวจจะนำตัวไปส่งสารฝากขังภายในวันนี้เช่นเดียวกัน มาดูเรื่องของการสอบปากคำกันบ้างนะครับ
เจ้าหน้าที่กรมการปกครอง และนายรณสิทธิ์ พฤกษยาชีวะ ผู้อำนวยการ เอ็นเวเดอร์
ทำให้ทราบตัวเจ้าของสถานบริการตัวจริงแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยังคงรอยืนยันการตรวจสอบความชัดเจน
ก่อนจะยื่นสารอนุมัติหมายจับคาดว่าจะสามารถดำเนินการได้ภายในสัปดาห์หน้าครับ